ทั่วไทย
วันนี้ต้องเจอทอง วันนี้ต้องเจอทอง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
สวัสดีพี่ชิสาสวัสดีพี่ชนะด้วยนะครับ
ในสบัดทั่วไทยนะ
วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปเป็นเศรษฐีโอ้โห

แต่อุปกรณ์แค่นี้ไม่พอมันต้องมีเพิ่มนะฮะ
เดี๋ยวเราไปหาอุปกรณ์กันก่อนที่จะไปร่อนทองกันดีกว่าครับ
ไปเลยครับโอ้ยเหนื่อยมากเลย

ทองก็อยากได้แต่ไม่ง่ายเลยสินะครับ
ผมก็เลยต้องมาถามเทคนิคจากชาวบ้านแถวนี้สักหน่อย

เผื่อว่าถ้าโชคดีวันนี้อาจจะเจอทองกับเขาบ้าง

สวัสดีครับ คุณนีอ่าป้านีนะครับป้านี

เป็นอุปกรณ์ร่อนทองนี่มันทำมาจากไม้อะไรฮะ
ไม้ใหญ่ได้ อ่า
แล้วก็แบ่งให้ผมด้วยเนาะ อ่าโอเค
เลี้ยงถือเป็นอุปกรณ์สำคัญในการร่อนทองเลยนะครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยเขาทำมาจากไม้ครับ
ลักษณะคล้ายกับกระทะ
ใครสนใจอยากมาร่อนทองบ้าง
ที่นี่เขาก็มีให้เช่าด้วยนะครับ
ครับป้านีครับสอนผมร่อนทองหน่อยครับ
เนี่ยเราก็ขยำก่อนขยำดิน จ้ะเนี่ย ขยำ

เรื่องดินเนี่ยนะฮะป้านีเขาบอกว่า
เราต้องขยำเพื่อให้มันละลายนะฮะกับน้ำ
เสร็จแล้วเนี่ยทองมันก็จะร่วงลงมา
แล้วก็อยู่ก้นๆนี่นะฮะนี่ครับ
นี่ฮะเราต้องขยำแบบนี้ฮะเห็นไหม นี่
ระหว่างนี้เราก็คัดหินออกด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
อ่าร่อนเลย อ่า
นี่ครับต่อไปคือการร่อนแล้วฮะร่อน

อ๋อบอมกลม เกือบเกือบได้แล้วเกือบได้แล้ว
การร่อนทองนี่ไม่ใช่ง่ายนะครับ
ตอนแรกก่อนมาถ่ายเนี่ยผมนึกว่าอ๋อง่าย
แค่แบบสะบัดไปมาแต่ของจริงคุณผู้ชม

นี่คุณผู้ชมครับเริ่มมีแววแล้วฮะ

เฮ้ยคุณผู้ชมมีนี่ทอง

สัมผัสทองแท้ทองแบบที่หาได้

นี่ครับคุณผู้ชมครับทองที่บางสะพานที่เขาเจอกันเนี่ย
ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหม
รูปร่างเนี่ยมันจะแตกต่างกันไปมันจะไม่เหมือนกันนะฮะเนี่ย
จะเป็นวงกลมบ้างเป็นลักษณะเหมือนหินบ้าง
เป็นแบบแล้วแต่เลยยิ่งลักษณะที่มันเหมือนแบบรูปหัวใจบ้าง
หนุมานหรือมังกรเนี่ยโอ้โหราคาดีนะคุณผู้ชมครับ
วันหนึ่งเนี่ยป้านีมาประมาณกี่ชั่วโมงอะ
ก็มาสายหน่อยเก้าโมงงานเราเองนะเรามาหาเก้าโมงก็สี่โมงห้าโมงเย็นอะไรเงี้ย
ก็ได้บางวันก็ได้เป็นพันบาท ไม่ก็เป็นหมื่นก็มี
เป็นหมื่นเลยเหรอวันนึงอะปกติอันนี้คืออาชีพเสริมของป้านีหรือว่าอาชีพหลัก

อาชีพเสริมแต่อาชีพหลักป้านีทำอะไรฮะ ของ ทำสวนจ้ะ

มาจากเทือกเขาตะนาวศรีใช่ ไหมฮะ ใช่ ใช่ใช่ คุณผู้ชมครับเราได้คุยกับชาวบ้านเรื่องทองที่บางสะพานแล้วนะครับวันนี้เราก็ได้ทองมาประมาณหนึ่งแล้วว่าแต่เราจะนำทองนี้ไปขายที่ไหนกันแล้วเขารับซื้อทองในราคาเท่าไหร่บ้างและราคามากกว่าหรือน้อยกว่าทองตามท้องตลาดสักเท่าไหร่กันนะแม่ชักอยากจะรู้แล้วสิครับตอนหน้าผมจูด้งและสบัด
ทั่วไทยจะพาคุณผู้ชมไปดูแหล่งขายทองที่บางสะพานกันครับ ถ้าอยากรู้ว่าเป็นที่ไหน โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว แล้วมากัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง